ร็อกสิงโตพยองสิงโตผงาด สิงโตเดือด
พัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะ
ภาคอีสานตอนบนเริ่มได้รับผลกระทบ

ในพื้นที่ของคุณผู้ชมมีฝนตกมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ก็อยากรู้สถานการณ์ไปพร้อมกันด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันวันนี้สิบตุลาคมไม่น่าเชื่อค่ะ
ตัวเลขผุดมาหลายที่เลยเดี๋ยวมีให้ชมกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะยาลานะโอ้โหก็มีเรื่องของโควิดนะ
ทั้งโควิดทั้งเรื่องของพายุเรื่องของน้ำท่วม
มวลน้ำจากรอบเดิมยังไม่ทันจางหายไป

พัดถล่มพังงาบ้านเรือนเสียหายหลายหลังทีเดียวนะฮะ
ไปดูความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกันก่อนคุณผู้ชมนี่ฮะ
อันนี้คือร้านค้าที่อยู่ริมฝั่งทะเลนะฮะ
นี่คือไรออนล็อกที่มันขึ้นฝั่งเพื่อนบ้านเรา
แต่ว่าหางมันตะวัดมาผลกระทบที่เมืองไทยนี่ก็เริ่มเจอแล้วเหมือนกันเห็นไหม
โอ้โห พังเลยหลังหลังคาถล่มลงมาแบบนี้ครับ
อันนี้คือหาดนางทองอำเภอตะกัวป่าที่พังงาครับ

ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานแต่ว่าเคราะห์ดีนะ
ไม่มีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ฝนเองยังคงตกแล้วก็มีลมกระโชกแรงเป็นระยะด้วย
ขณะที่ตอนนี้เนี่ยอิทธิพลของพายุโซนร้อนที่ชื่อว่าไลออนร็อกเนี่ย
มันก็ส่งผลมาแล้วแล้วคลื่นลมทะเลก็แรง
น้ำทะเลมีสีขุนแดงแน่นอนอย่าเพิ่งลงเล่นน้ำตอนนี้
แต่ก็เชื่อว่าหลายท่านคงจะทราบดีว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร
ส่วนในพื้นที่บ้านลำพีหมู่สี่ตะบนลำพีอำเภอท้ายเหมือง
เกิดฝนกระหน่ำลงมาครับลมกระโชกแรงแล้วก็พัดต้นไม้หักโค้น
นี่ไปทับบ้านไปทับบ้านของประชาชนเป็นบ้านชั้นเดียว

แต่ต้นไม้มันพังถล่มไปแบบนี้นะฮะแน่นอนครับหลังคาเสียหาย
เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บแต่บ้านก็พังแล้วฮะต้อง
ต้องทำกันใหม่นิดหน่อยนะฮะทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน
เรื่องของพายุโซนร้อนไลออนร็อกนะฮะมีศูนย์กลางอยู่ที่อ่าวตังเกีย
แล้วก็เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าช้าไป
แล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนก็วันนี้แหละ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะมาแล้วต่อเนื่องวันนี้พรุ่งนี้
ฝนจะตกในพื้นที่ภาคอีสานจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นแต่ห่าง
ขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงก็พัดปกคลุมอันดามันและอ่าวไทยนะฮะ
ภาคใต้ด้วยนะครับก็ส่งผลให้ภาคใต้เองก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
คลื่นลมที่บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนก็กำลังแรงขึ้น

ชาวเดินเรือก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้

ใช่ค่ะ สองถึงสามเมตรนี่คือสูงมากนะคะ

อาจจะต้องงดก่อนเนอะ งดก่อนงดก่อน
ค่ะในขณะที่เรารอนะคะว่า
ไลออนร็อกเนี่ยเขาจะทำให้จังหวัดใดบ้าง

พื้นที่น้ำท่วมคือเมื่อวานนี้อ่างทองนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ไปช่วยแล้วก็เอาถุงยางชีพไปมอบ

คุณผู้ชมเห็นหลังคาไหมคะเมื่อสักครู่นี้

เห็นแค่หลังคานิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
นายอนุทินค่ะพร้อมกับนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสี

นั่งเรือมาหาชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม
จุดนี้คือตำบลจรเข้ร้องอำเภอชายโยค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องพายเรือออกมาหานะคะมารับถุงยังชีพ
กิจกรรมส่วนหนึ่งในการเดินตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนนี้ก็มีประชาชนในหลายอำเภอนะคะกว่า หนึ่งพันหกร้อย ครัวเรือนได้รับผลกระทบ
จากอ่างทองมาที่ปฐุมธานีค่ะอิทธิพลน้ำทะเลหนุนสูง
น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนริมน้ำหลายแห่งในเขตอำเภอเมืองและอำเภอสามโคก
ชาวบ้านเดินลุยน้ำออกมาค่ะ โอ้โห
พยายามนะแต่บางคนบอกว่าฉันก็ไม่ไหวก็ต้องใช้เรือนะคะบางจุดนะคะ
ส่วนที่วัดบางนาตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกค่ะ
น้ำไปถึงวัดแล้วค่ะเกือบเต็มพื้นที่เลย
ชาวบ้านลูกศิษย์วัดช่วยกันเอากระสอบทรายมากั้นแบ่งเขต
แล้วก็สูบน้ำช่วยกัน
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในพระอุโบสถ
ส่วนที่วัดไก่เตี้ยค่ะตำบลกระแชงอำเภอสามโคก
น้ำท่วมรอบบริเวณวัดเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องสร้างสะพานไม้เป็นทางเดิม
เพื่อให้ประชาชนและพระสามารถเข้าออกวัดได้ค่ะ
ส่วนอีกจังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ

โดยเฉพาะชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลตะไนอำเภอปากเกร็ด
บ้านเรือนประชาชนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนะคะ

ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นต่อเนื่องเลย

น้ำก็เอ่อล้นตลิ่งไหลบ่าเข้าท่วมชุมชนบ้านเรือนวัด
ไม่มีแนวคันป้องกันน้ำนะคะ
ส่งผลให้น้ำท่วมจุดนี้ประมาณหนึ่งเมตร
พระและประชาชนได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ชาวบ้านต้องลุยน้ำต้องใช้เรือในการเดินทาง
นางสาวจันทนาเพียรพิทักษ์อายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งนะคะ
บอกว่าตอนนี้ที่บ้านแล้วก็ในชุมชน
น้ำท่วมขังแบบนี้สองสัปดาห์

เดินเข้าออกลำบากต้องใช้เรืออย่างเดียวค่ะ
หรือยังครับ ก็ได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ อืมแล้ว
รัฐบาลอยู่บอกว่าจะสร้างเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังรออยู่นะคะ เวลาที่เรือมาสำรวจไม่ว่า
จะเป็นทาง ภาครัฐทหารเรือทหารหรือเรือด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละลูกคลื่นแรงมากเลยบางทีเรากั้น
หารเรือตำรวจมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดลูกคลื่นลูกใหญ่มาก แล้วก็ซัดเข้าไปในห้องทำให้เสียหายอะค่ะ ขอให้เรือวิ่งช้าๆแล้วกันนะ
ขออนุญาตพูดต่อเนื่องจากคุณจันทนาเมื่อกี้เลย

ไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุการณ์แล้ว
เอาแต่ลงเรือไปดูแล้วเอาของไปแจก
เหมือนที่พี่เขาบอกว่าดูด้วยว่าเรือที่ไป

เยียวยาชาวบ้านเขายังไงเขาน้ำท่วมอย่างนี้

ไม่ใช่เขาอยู่กับน้ำและแค่เอาถุงยางชีพไปแจกเท่านั้น

วางแผนก่อนช่วงน้ำท่วมและหลังน้ำท่วม
เพราะมันเกิดซ้ำซากทุกปีอยู่แล้วนะฮะ

อย่างที่พี่คนเมื่อสักครู่บอกว่าสองสัปดาห์
เพราะท่วมสองสัปดาห์ค่ะน้ำสีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
และสิ่งที่ตามมาคือของเน่าเสียกลิ่นเหม็น
ตอนนี้ประชาชนบางคนเกิดโรคน้ำกัดเท้าแล้วนะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเองตอนนี้ค่ะออกประกาศเตือน
ฉบับที่สิบสี่เรื่องพายุโซนร้อนไลออนร็อก
ช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนนะคะตอนนี้ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางเนี่ย
ลดลงเหลือประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าจะขึ้นฝั่งค่ะวันที่สิบตุลาคม
จากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับและจะทำให้ภาคอีสาน
มีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงตอนบน
ตอนบนมีจังหวัดอะไรบ้าง หนองคายเลยอุดรธานี
นครพนมสกลนครและชัยภูมิ
ชัยภูมิก่อนหน้านี้ก็ฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมขังอยู่แล้วนะคะ
หลายคนเตรียมตัวเอาเรื่องของส่วนตัวก่อน
ก็คือเก็บของขึ้นสู่ที่สูงยารักษาโรค
แล้วก็เอกสารประจำตัวต่างเก็บไว้กับตัวให้ดีค่ะ
แล้วก็เฝ้าระวังคำเตือนจากทางการอย่างใกล้ชิดด้วย
นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ไหนเนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงด้วยค่ะส่วน